ปฏิมาตามคติของคณะสงฆ์กัมโพชะ

พบในกรุพระปรางวัดราชบูรณะ
รวมทั้งพระสมณโคดมยืน
หัดขวาประธานภัยพระหัดซ้ายประธานพร
อุณหิตห้ายอดพบที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
พระพุทธปฏิมาที่คณะสงฆ์กัมโพชะได้สร้างขึ้นนี้
ได้เป็นแม่แบบให้กับพระพุทธปฏิมาที่สร้างขึ้นในราชอาณาจักรอายุทยา
และสืบทอดลงมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ที่เรียกว่าสยามนิกายหรือมหานิกายในปัจจุบัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน